คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมว่าป่ามันจะมีเจ้าป่าเจ้าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ถ้าเข้าไปแล้วผู้จาไม่ดีไปลบหลู่ผู้จาไม่เข้าหู
อาจจะมีอาถรรพ์มีอันเป็นไปเกิดขึ้น
อย่างสองสามีภรรยาคู่หนึ่งขึ้นป่าไป
ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจะไปหาดอกกระเจียวกับผักหวาน
แต่เขาว่ากันว่าเหมือนไปพูดผิดป่า
ผิดปากคือเหมือนไปลบหลู่
พูดจาไม่ดีพูดจาแบบไม่เข้าหูหยาบคายอะไรแบบนี้นะฮะ
ไม่เคารพเจ้าป่าเจ้าเขาสุดท้ายเนี่ยจู่สามีเนี่ยทำปืนลั่นใส่เมียตัวเองตาย
ตายเลยนะฮะชาวบ้านเคยบอกว่าที่เนี่ยโอ้โหที่เขาแรงนะพูดผิดอะไรไม่ได้เลย
ลบหลู่อะไรไม่ได้เลยจะมีอันเป็นไป
เคยมีผัวเมียคู่หนึ่งเข้าไปแล้วไปพูดผิดป่า
เห็นเมียเป็นหมียิงเมียตายก็มีอะไรแบบนี้นะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีสามพ่อแม่ลูกขึ้นไป
ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง
ก็ขึ้นไปที่ฝั่งจังหวัดพิสุนุโลกนะครับไปหาผักหวานไปหาดอกกระเจียวกัน
ในพื้นที่หมู่แปดบ้านทุ่งพระตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปราง
แล้วก็นายเพชรจันทรงกรดอายุห้าสิบสามปีอันนี้เป็นสามี
ทำปืนลั่นใส่นางสาคอนจันทรงกรดอายุสี่สิบเจ็ดปีเสียชีวิต
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนหกโมงเย็นของวันที่ยี่สิบห้าเมษายนนะ
นายเพชรยังอยู่ในอาการโศกเศร้าแล้วครับนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าจังหวะที่มันเกิดเหตุเนี่ย
ปืนหลุดมือแล้วนิ้วเขาเนี่ยเหมือนกับปืนมันไปเกี่ยวกับเถาวัน
มันก็เลยทำให้ถาวันไปโดนโก่งไก่ปืนแล้วก็ลั่นใส่ศีรษะภรรยาจนเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับเพื่อนของผู้เสียชีวิตชื่อว่านางทองแดง
เขาบอกว่าตนเองกับนางสาคอนเป็นเจ้าหน้าที่อสมประจำจุดคัดกรองโควิดสิบเก้าในหมู่บ้าน
ก่อนเกิดเหตุเพื่อนก็พูดเป็นลางเหมือนกันว่าโอ้เดี๋ยวจะเข้าเวรวันสุดท้ายแล้วนะ
หมายถึงคนตายนะพูดมาเหมือนเป็นลางก่อนจะพาครอบครัวขึ้นเขาไปไปเก็บผักกันนะฮะ
ซึ่งเขาลูกนี้ชาวบ้านเรียกกันว่าเขาย่า
เขายากคือฝั่งที่ขึ้นในจังหวัดพิสุนโลก
แต่ถ้าเกิดไปขึ้นฝั่งเพชรบูรณ์เรียกว่าเขาปู่
ส่วนตัวเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
น่าจะเป็นเพราะว่าคนที่ขึ้นไปสามพ่อแม่ลูกไปพูดผิดปาก
เพราะเขาเคยเจอเหตุการณ์นี้กับตัวมาก่อน
อาถรรพ์เรานี่ไม่ไม่ลบหลู่เพราะมีเรื่องจริง เนี่ยหลายคนแล้วที่ไปหลงป่า แล้วทำแบบนี้เห็นเป็นเก้งเป็นอะไรมั่งเป็นสัตว์พูดผิดป่าก็หลงแล้วคะ พูดคำพูดของเราว่าดอกไม้หอมนะอะไรนะก็หลงแล้ว เพราะนี่เคยหลงมาด้วยตัวเนี่ยเขาลูกเนี้ย ครับ อืม
ครับ ไปหาหน่อไม้ พอเราพูดอะ บอกว่า เออ ตรงเนี้ยหน่อไม้เยอะจังเลย กลับไม่ได้เลย ถากถากนะนี่เป็นคนขึ้นเขาแล้วชอบถากถากต้นไม้ พอกลับมาก็เจอต้นไม้ต้นเดียวที่เราถากไว้
เอาง่ายป่านี้ขึ้นไปห้ามพูดห้ามทักอะไร
ห้ามพูดว่าดอกไม้หอมห้ามพูดว่าหน่อไม้เยอะไม่ได้
นั่นหมายความว่าเป็นการเป็นการพูดผิดปาก

ทีนี้ก็ไปถามผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านทุ่งพระชื่อนายสมจิตบอกว่า
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าสามคนนั้นอาจจะไปพูดผิดป่าแหละ

เพราะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่ามันมีการเหตุการณ์ยิงผิดตัวกันมามาก่อนแล้วนะในพื้นที่ครับ
เขาไปยิงกันบนหลังเขาอะ ครับ นั่นแหละ คือเห็นคนเป็นสัตว์อะไรอย่างนั้นอะ อืม นั่นแหละนั่นแหละที่เขายิงอะ
คนหนึ่งเห็นเมียเป็นหมี ใส่ลูกหวานใส่เต็มหน้าเลย
อย่างที่บอกว่าเห็นเมียตัวเองเป็นหมีไม่รู้อะไรบางตาแล้วก็ยิงเมียไปเลยคิดว่าเป็นหมี
ก็เสียชีวิตไปส่วนความคืบหน้าของคดีครับนายสมจิตผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับทนายความ
ก็ไปประกันตัวในเพชรออกมาเป็นเงินแปดหมื่นบาทที่สพเนินมะปราง
ตำรวจให้ประกันตัวเพราะว่าเขาก็ไม่ได้หลบหนีหรอกนะฮะเพราะว่าก็ไม่ได้ตั้งใจยิงนะฮะ
ส่วนงานศพของผู้ตายนางสาคอนก็ตั้งที่วัดทุ่งพระนะมีชาวบ้านญาติพี่น้องก็ไป
ร่วมงานท่ามกลางความโศกเศร้าโดยเฉพาะสามีกับลูกนะฮะ
เพราะว่ายิงภรรยาตัวเองเสียชีวิตค่ะนะครับ จริงความเชื่อก็ส่วนความเชื่อนะคะ
แต่ว่าที่แน่ถ้าใครต้องออกไปไหนโดยที่ต้องมีอาวุธแบบปืนผาหน้าไม้อะไรแบบนี้
มันต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอยู่แล้วเพราะโอกาสเกิดอุบัติเหตุแบบนี้มันเกิดขึ้นเยอะมากนะคะ